เช้าวันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ
กรณีที่เผยแพร่ตอนนี้ฟีดเฟซบุ๊ก
ไม่มีเรื่องไหนเล็ดลอดไปได้นอกจากกราบรถ

เช้าวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
ใช่เมื่อวานกระหึ่มมากจริง

มีภาพล้อเลียนไปกราบ นู่นกราบ นี่ เร็วมาก

ใช่ค่ะมาติดตามเรื่องนี้กันนะคะ
น็อตอัคคณัฐอริยฤทธิวิกุลนะคะ
พิธีกรดังช่องแกรมมี่นะคะ
ก็เป็นกรณีที่รถมินิคูเปอร์สีเหลืองของเขาเนี่ย

แล้วก็เป็นคลิปมาเผยแพร่กระชากคอเสื้อ
ต่อยด้วยพร้อมกับวลีเด็ดนะคะ
กราบรถผมที่ไม่ใช่ผมค่ะ

เท่าไหร่ แล้วชนทำไม แล้วทำไม ฮะ
ร้อยอย่างนี้ข้าหลังคนอย่างนี้
ก็อย่าหนีวันหลังคนอย่าหนี เข้าใจไหมอย่ารบ
เรื่องนี้อย่าเปิดประเด็นไลน์หน้าจอนะฮะ

อยากฟัง อยากดูอยากรู้เพราะว่าคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก เออครับ เยอะมาก ไม่ใช่หรอก ที่ผมบอกว่าอย่าเปิดประเด็นหน้าจอ เนี่ย อ่าประชดนะไม่ ไม่ใช่อะไรหรอกครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงส่งมาเยอะนะความคิดเห็นเรื่องของประเด็นนี้นะ ฮะ เออ เออ ครับเออๆใช่คุณเขมมาสอน ๆ ค่ะ อ๋ อ ค่ะกลัวเซ็นเซอร์ไม่ทัน ใช่ ค่ะ ส่งมาอยู่แล้วไม่ต้องชวนชวนเปิดประเด็นนะคะคือพี่มิ้วเนี่ยขับรถมินิสีเหลือง เหมือนกันไม่กล้า ขับเลยเช้าวันนี้ ไม่ไม่ขับมา สี เหลือง กลัวโดน สีเดียวกันเลยใช่ไหม ค่ะกลัว กลัวนะคะ เดี๋ยวว่าเอ๊ะรถคันเดียวกันหรือเปล่านะคะนี่แหละค่ะ เป็นภาพเหตุการณ์นาทีทะเลาะวิวาทกันกลางถนนนะคะ ระหว่างนายอัค สีเดียวกันเลยค่ะ อืม
นัทหรือ Not โอ ไอ ซี พิธีกรชื่อดังทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม Grammy ยี่สิบห้า นะคะ
กำปั้นตะบันหน้านายกิติศักดิ์สิงโตอายุ ยี่สิบห้า ปี
คู่กรณีที่ขับรถมอเตอร์ไซค์พลาดมาเฉียวชนรถเก๋งมินิคูเปอร์ของน็อต
แต่สิ่งที่ใครหลายคนรับไม่ได้เนี่ยก็คือประโยคของพิธีกรหนุ่ม
ที่บังคับให้คู่กรณีกราบรถของตัวเอง เพื่อเป็นการขอโทษ
หลายคนแบบ เอ๊ะ รถคือใคร รถเป็นพระคือหลาย
คนพูดว่าบ้านเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแล้วนะ

เขาบอกว่าไล่ตั้งแต่ตอนนั้นประเด็นแอร์กราบ
คราวนี้ถึงขั้นกราบรถติดแฮชแท็กสังคมไทยเป็นอะไรไป
ต้องบอกว่าคนเยอะนะคนยืนดูอยู่เนี่ยเยอะมากนะ
ถ้าดูในคลิปมีคนตะโกนมาจากฝั่งตรงข้ามนะ
บอกว่าแจ้งตำรวจเลยทำแบบนี้ทำร้ายร่างกายไปแจ้งตำรวจ
หลายคนก็รับไม่ได้กับการที่

จริงแล้วนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์ที่สี่พฤศจิกายนค่ะ
แต่ว่ามีคนนำคลิปมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลเมื่อวานนี้
เกิดกระแสวิพักษ์วิจารณ์ถล่มทลาย

กระทั่งเมื่อช่วงเย็นวานนี้เนี่ยนายกิติศักดิ์

เบ้าตาเขียวจมูกหักนะคะ
ตัดสินใจเข้าแจ้งความกับตำรวจสถานีตำรวจนครบานยานาวา

ที่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองจะเสียหลักไปเฉียวชนพิธีกรหนุ่มเนี่ย

จึงทำให้รถเสียหลักพุ่งไปเฉียวชนรถมินิคูเปอร์ของน็อต

แต่ตามไม่ทันก็เลยวกรถกลับมาค่ะ
มาถึงจุดเกิดเหตุถูกน็อตกระชากคอเสื้อ
พร้อมด่าทอก่อนจะทำร้ายร่างกาย
บังคับให้กราบรถเพื่อเป็นการขอโทษค่ะ
ด้านคุณแม่นางสาวสุกัญญาสิงโต

นางสาวสุกัญญาสิงโตอายุ ยี่สิบเก้า ปี
พี่สาวของนายกิติศักดิ์ที่มาที่โรงพักด้วยกัน

น้องชายถูกพิธีกรหนุ่มชกต่อยได้รับบาดเจ็บ
จมูกหักแล้วก็ใบหน้าฟกช้ำ
ต้องเข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลเลิศสินนะคะ

พร้อมให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเพื่อชดใช้ค่าเสียหาย
แล้วก็รับปากว่าจะดูแลค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
แต่ไม่ทราบว่าคลิปที่อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย

ขอยืนยันว่าทางฝั่งของตัวเองไม่ได้เป็นผู้เผยแพร่
แล้วก็อยากจะขอความเห็นใจผ่านทางสังคมด้วยค่ะ
ต่อมาในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาวันเดียวกัน

ก็ได้เดินทางเข้าพบร้อยตำรวจเอกสมยศบุญญาแก้ว
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลยานาวา
เพื่อให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ท่ามกลางสื่อมวลชนที่ก็มาเฝ้ารอทำข่าวจำนวนมากนะคะ
โดยน็อตก็ได้ยกมือไหว้กลุ่มนักข่าว
ก่อนที่จะเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน

ต้นสังกัดของพิธีกรหนุ่ม ชี้แจงค่ะว่าวันนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกา เจ้าตัวจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งถึงเหตุการณ์ที่